มีชายหญิงรวมกันแล้วสี่คนนั่งตั้งวงดื่มสุรากัน
แต่มีคนนึงเอายาบ้ามาหกเม็ดมาเสพ
คนสี่คนยาบ้าหกเมตร
ก็เลยมีการเถียงทำไมมันแบ่งให้มันเท่ากันอะ
มันมีอยู่หกเม็ดแล้วมีสี่คนทำไมไม่แบ่งกัน
หลังจากนั้นคนคนนี้ถูกเพื่อนในวงเล่าฟันคอเกือบขาด
แล้วก็เสียชีวิตเลยคุณผู้ชมเหตุผลคือแบ่งยาบ้าไม่ลงตัว
แล้วคุณคือทั้งอะไรอะตั้งวงดื่มเหล้า ยาบ้าอีก อ่าผิดละหนึ่ง สอง
แล้วฆ่ากันตายอีก สามเลยหลายกระทงเลยนะฮะ
นี่ฮะนายจตุพลชัยคำจันทร์อายุสามสิบเจ็ดปีผู้ตายถูกฟันที่คอแล้วจะขาดอยู่แล้วอะ
นอนเสียชีวิตอยู่ที่หน้าบ้านเลขที่สองร้อยเจ็ดสิบหมู่สามนะที่บ้านทอนตำบลสร้างแป้นอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานี
ใกล้จุดเกิดเหตุก็มีวงเล่ามีขวดเหล้าแตกกระจัดกระจายรอยลากเป็นทางยาว
ในรถยนต์ที่บริเวณหน้าบ้านมีมีดพระสักสามเซนอยู่เปื้อนเลือดซ่อนไว้ใต้เบาะคนขับ
แล้วก็เป็นเจ้าของบ้านทีนี้ตำรวจก็ไปถามนางพิกุลมาบอกสิมันเกิดอะไรขึ้นนะ
พี่กูลบอกว่าก่อนเกิดเหตุตัวเองตั้งวงกินเหล้ากันอยู่สี่คนนะฮะผู้ตายเนี่ยคือทางด้านของจตุพลเนี่ยเอายาบ้ามาหกเม็ด
เดี๋ยวจะแบ่งกันเสพกินเหล้ากันไปเสพยาบ้ากันไป
แต่ปรากฏว่ามันมีสี่คนแต่ยาบ้ามีหกเม็ดก็เลยไม่ลงตัว
สุดท้ายผู้ตายเอาไปหมดหกเม็ดคนเดียว ก็เลยต่อว่าไป ค่ะ
แต่ก็ไม่ได้ทำอะไรนะเพราะไม่ยอมแบ่งกัน
สุดท้ายเนี่ยพี่กุลเขาบอกว่าเขาไปนอนก่อน
แล้วหลังจากนั้นคนที่อยู่ในวงเล่าอีกสามคนก็นั่งดื่มเหล้ากันต่อ
แล้วมารู้อีกทีคือจตุพลถูกฟันคอตายแล้วแต่เขาไม่รู้ว่าใครเป็นคนฟัน
เรื่องยาไม่ลงตัว แบ่งกันไม่ลงตัว แต่ก็ไม่มีใครยอมรับนะว่าใครเป็นคนก่อเหตุ ยาไม่ลงตัวกัน จ้ะ

สุดท้ายไม่รู้ว่านางพิกุลเจ้าของบ้านจะโดนข้อหาร่วมกันเสพยาหรือเปล่า
เพราะว่าก็ยอมรับว่าเอายามาแบ่งกันกินแล้วขยันพูดเหมือนเป็นขนมนะแบ่งกันกิน
ทีนี้เนี่ยทางด้านของนายสมหมายอีกคนนึงซึ่งอยู่ในวงเล่าลักษณะคือเขาเหมือนเป็น คนงานรับเหมาต่างนานาเนี่ย
นายสมหมายคนนี้อายุสี่สิบสามปีเขาบอกว่าเขาเนี่ยเป็นลูกจ้างมาทำงานกับนางพิกุล
นางพิกุลเป็นเจ้านายเขานะฮะเขาพูดไปเมาอ้อแออ้อแอกันไปแบบนี้
คือมาทำงานกับนางพิกุลนะแล้วก็เดินเข้ามาแล้วมาเจอผู้ตายนอนตายอยู่ที่พื้นอยู่แล้ว
เขาไม่เกี่ยวข้องซึ่งมีนางพิกุลเนี่ยถือมีดอยู่อันนี้อันนี้นายสมหมายบอกนะ
เห็นร่างผู้ตายและเห็นนางพิกุลถือมีดอยู่แล้วนางพิกุลเป็นคนทำร้ายร่างกายผู้ตาย
มีทั้งเตะทั้งเท้าเหยียบนายสมหมายยืนยันว่าก็พิกุลนั่นแหละเป็นคนฟันจตุพลจนตาย
กุลบอกว่าดิฉันขึ้นไปนอนข้างบนดิฉันไม่ได้ฆ่าเขาดิฉันโมโหเรื่องของการแบ่งยาไม่ลงตัว
สุดวันนี้ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปไปหาตำรวจสพเพ็ญ
ตำรวจก็เลยคุมตัวนางพิกุลนายวรชัยนายสมหมาย
ทั้งหมดยังคงเป็นผู้ต้องสงสัย
หนึ่งในสามคนนี้ต้องมีใครสักคนที่ก่อเหตุฟันนายจตุพลจนตาย
ทั้งหมดยังคงให้การปฏิเสธว่าไม่ได้เป็นคนทำนะครับ
ทีนี้แม่ของคนตายแม่ของนายจตุพลคือนางคำกอง
เดินทางมาที่โรงพักติดต่อขอรับศพลูกชายเอาไปทำพิธี
และยอมรับว่าลูกชายเนี่ยทั้งดื่มเหล้าทั้งเสพยา
อันนี้แม่รู้ฟังเสียงแม่หน่อยฮะ
แม่คิดว่าสาเหตุการตายของลูกแม่คืออย่าง
เขาเกี่ยวข้องกับยาเสพติดป่ะคะ
ฮู้สิบ่อยู่บ่
เอาล่ะถึงแม้สามคนในวงเล่าสามคนนั้นยังคงปฏิเสธ
แต่มีดที่มีคราบเลือดอยู่ในรถของนางพิกุล
ไม้ตะพดอยู่ในรถของนางพิกุล
มันมีเส้นผมของคนตายติดอยู่ด้วย

ใครเป็นคนจับมีรอยนิ้วมือของใครเดี๋ยวตำรวจเขาก็ต้องไปทำเรื่องของหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์
แต่ทั้งสามคนนี้ยังคงเป็นผู้ต้องสงสัยยังถูกคุมตัวรอสอบปากคำต่อนะครับ